คุณผู้ชมคิดว่ารถกระบะคันนี้เนี่ยเขาตั้งใจหรือเขามองไม่เห็นจริงถึงชนผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มีการแชร์คลิปบอกว่าตามล่าหารถกระบะคันนี้ชนแล้วหนี

นี่เลยคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ได้
จังหวะนี้คุณผู้ชมดูนะคะผู้หญิงที่ใส่เหมือนชุดนักเรียนเนี่ย

ใช่กระบะสีขาวสีบรอนเนี่ยค่ะ
มาจากทางด้านหลังแล้วก็เฉียวชนจนล้ม
ทีนี้จนผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะ
ไปกองกับพื้นแล้วรถกระบะเนี่ยไม่ได้จอดไม่ได้หยุดนะคะ
ดูสิเห็นไหมคือขับหนีไปเลยค่ะ

เรื่องนี้ค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ย
เขาเอาคลิปลงไปแชร์ในกลุ่มแจ้งข่าวชาวบุรีรำ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าน่าจะมีน้ำใจลงมาดูน้องสักนิดนะคะ
ใจคุณคิดอะไรอยู่ทางในชุมชนแท้
เหตุเกิดที่ชุมชนโคกกลางที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองบุรีรำ

ตอนนี้น้องผู้หญิงปลอดภัยแล้ว
ส่วนคนขับเนี่ยยังไม่ทราบค่ะ
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงจะแจ้งให้ทราบนะคะ

เขาก็มีการเอาคลิปนี้ไปแชร์
แล้วก็มีข้อความชนแล้วหนี
น่าจะมีน้ำใจลงมาดูน้องสักนิด
ทางในชุมชนแท้ๆช่วยแชร์แล้วก็ตามตัวคนผิดด้วยครับ
ทีนี้มีชาวโซเชียลมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เยอะเลย

คือมุมนึงเขาก็บอกว่าเหมือนตั้งใจชนเลย ครับ

แต่คนขับรถกระบะประมาทไม่ระวังให้ดี
ชนแล้วหนีไม่ยอมมาดูคนเจ็บอีก
แต่ว่าบางส่วนนะคะเขาคอมเมนต์แบบนี้

ดูจากคลิปแล้วเนี่ยมันมีรถจอดอยู่ข้างถนน
สองคันทั้งสองข้างในระยะใกล้ด้วย
ดูดีนะครับคนขับไม่น่าจะตั้งใจชน
แต่แกน่าจะหลบไม่ทันมากกว่า

พอมาชนตรงนี้คุณผู้ชมคิดว่ายังไง
ว่าเขามองไม่เห็นหรือว่ามองเห็น
ส่งข้อความมาบอกได้ นะครับ